ดูปมปัญหาเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชกันบ้างนะคะ
ซึ่งทางด้านเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยค่ะ
ที่จะศึกษาเรื่องข้อกฎหมายในการเสนอชื่อ
แต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นะคะ
เพื่อจะกำหนดออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง
หลังจากที่ไม่พอใจที่ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินออกมาแถลงคำวินิจฉัยการเสนอชื่อ
แต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชนั้นต้องเป็นไปตามหลักมาตราเจ็ดเท่านั้นค่ะ
จากกรณีที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกมาแถลงคำวินิจฉัยอำนาจในการเสนอชื่อนามสมเด็จพระราชาคณะ
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ต้องเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ
โดยมหาเถระสมาคมมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบไปตามขั้นตอน
ตามบทบัญญัติของกฎหมายมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพัน
แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สองพศสอง
โดยพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
วินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถตั้งได้สองประเด็น
คือผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจในการวินิจฉัยเสนอนามประมุขสงฆ์ของคณะหรือไม่
และหากผู้ตรวจการมีอำนาจวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องนี้
ขัดกับหลักจารีสที่คณะสงฆ์เคยปฏิบัติมาในอดีตหรือไม่
โดยเฉพาะถ้ามติมหาเถรสมาคมเสนอสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นสมเด็จพระสังฆราชต้องโมฆะ
เท่ากับว่ามติที่เคยเสนออดีตสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนต้องเป็นโมฆะเช่นเดียวกันใช่หรือไม่
ซึ่งจากนี้ไปทางศูนย์และภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธ
เร่งศึกษาข้อกฎหมายในการเสนอชื่อสมเด็จพระสังฆราช
รวมถึงเรื่องของจารีตประเพณีเพื่อกำหนดการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปค่ะ